ก็จะก็จะทำให้ทานก็

เห่อไหมคะบี้คะเห่อไหมของครอบครัวครอบครัวไหน

พอๆกันทุกคนก็คิดชื่อทุกวัน
จะอะไรยังไงหนูก็เตรียมเนี่ย
รกเสื้อผ้าจากของหลานๆ
ทุกคนเก็บ มาค่ะ เก็บมา เอา มา

โดยเฉพาะบี้บี้จะเห่อะกว่าหนูเยอะ

จะแบบจัดการอย่างดี
ก่อนหน้านี้ที่จะรู้ว่ามีน้อง

ก็จะเป็นผู้หญิงที่จัดการตัวเองทุกอย่างดูแล

ไม่มีใครที่จะดูแลยิปได้ดีกว่า
พอรู้ว่าจะเป็นครอบครัวแล้ว

กลายเป็นเหตุผลให้เขา
เป็นคนดูแลจัดการทุกอย่าง